เรื่องนี้น่าสนใจมีคำถามจากประชาชนว่า

อุโมงนี้เป็นอุโมงทางลอดหรือว่าอุโมงทางตัน

คุณผู้ชมขับรถมาตามทางเรียบ
ทางรถไฟมาจากวัดเสมียนนะนะจะไปสามเสน
มันเป็นอุโมงให้รถวิ่งอะแต่อืม
เห็นสภาพไหมเป็นสุสานขยะมีน้ำขังแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พี่ฮาร์ดก็เลยอาสาเลยนะ
เข้าไปสำรวจแล้วคุณ

แล้วเอ้าลงสะพานทางลอดนี้ไม่ได้
อุโมงไม่ใช่สะพานอุโมงทางลอดไม่ได้

ก็เลยต้องกลับรถกลับไปทางเดิมคุณ

พี่ฮาร์ดเลยบอกเดี๋ยวผมจะอะไรนะ ขี่ ไอ้ล้อเดียว เนี่ย ปรากฏว่า เขา มีกา

ใช่ค่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยไหมตอนที่พี่ฮาร์ดลงไปสำรวจนะคะ

น่าจะทะลุไปออกด้านโน้นเลยไปสำเสน
เป็นอุโมงค์ที่สร้างเสร็จแล้วใช้งานได้แต่น้ำท่วมครับ
ท่วมแบบไม่มีใครมาเหลียวแลเลยนะฮะ

เสียดายเงินที่มันเสียไปกับการสร้างทางแบบนี้แล้วไม่ได้ใช้งานอะ

อุโมงทางรถหรือว่าเป็นอุโมงน้ำ

เมื่อกี้ที่เห็นน้ำกระเพื่อมเนี่ยพี่ฮาร์ดเขาโยนหินลงไปนะ

เอาจริงที่พี่ฮาร์ดเขาโพสต์นะคนไปคอมเมนต์เพียบเลย

ถ้าสมมุติเกิดอุโมงนี้มันเปิดได้นะลอดไปตรงที่เขาฉีดวัคซีนพอดีเลย

สบายเลยระบายรถทางหลักลดปริมาณรถทางหลักได้
นะคะนี่ค่ะนักข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบหน่อยละกัน
อุโมงนี้ค่ะอยู่ที่ถนนกำแพงเพชรหกด้านหน้าชุมชนป่ากล้วย
ปากกล้วยสองนะคะระหว่างแยกวัดเสมียนจะมุ่งหน้าไป

ทางตันครับ นี่ชาวบ้านน่าจะมาเขียนเองนะทางตันครับ ใช่
เข้าไปนะครับเข้าไปต้องถอยออกมา

ใช่ค่ะ แต่ก็มีประกาศนะนั่นน่ะ เป็นป้ายประกาศของเอ่อการรถไฟติดเอาไว้ว่าการรถไฟแห่ง
ประเทศไทยยังไม่เปิดใช้งานอุโมงสำหรับจราจรค่ะ
สภาพเนี่ยนักข่าวของเราไปตรวจสอบ
ก็ยังเห็นเหมือนกับที่พี่ฮาร์ดไปสำรวจตรวจสอบแหละ

จริงอุโมงตรงนี้นะมันเป็นทางลัด
จะไปตรงสถานีรถไฟบางซื่อประมาณระยะทางหนึ่งกิโลเมตร
นี่สร้างเสร็จมาเกือบสองปีแล้วคุณสืบสกุล

บ้านอยู่แถวนี้บอกเห็นเขาก็สร้างเสร็จนานแล้วนะ

กิโลทะลุไปนู่นเลยสถานีรถไฟบางซื่อ
แต่ถ้าต้องอ้อมนะอ้อม สี่ถึงห้า กิโล
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองฟังชาวบ้านเขาบอกหน่อยละกัน ครับ
สัญจร
ว่ามันต้องอ้อมไปบางซื่อแทนที่จะไปตรงไหม
ประมาณสักกิโลกว่าอะไรประมาณนี้
อันนี้บังเอิญว่า มันต้องอ้อมไปไกลเป็นสี่ห้ากิโลก็เสียค่าใช้จ่าย
เพิ่ม ผลกระทบมันก็มีอย่างนี้ แล้วก็รถวันวันนึงมันหลงเข้ามาอะไรเข้ามาแล้ว
แต่อยู่ก็ปิดไปแล้วไอ้ที่มีอุบัติเหตุ
เพราะมีคนเขาหลงเข้ามา ขับขี่ไม่ชำนาญเส้นทาง ค่ะ
ขโมยตัดสายไฟไงเขาก็ต้องปิดซ่อมบำรุงต่อจนตอนนี้ยังเปิดไม่ได้เลยชาวบ้านเขาเลยบอกว่าอยากให้หน่วย
งานเนี่ยมารับผิดชอบหน่อยอย่างน้อยถ้าเกิดเปิดอุโมงนี้ได้เนี่ยมันจะ
แก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรได้เสร็จมาแล้วสองปีอยากใช้งานได้จริงนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าหน่วยงานไหนครับกระทรวงไหนครับที่ดูแลครับ
ชี้แจงประชาชนให้ทราบหน่อยครับเพราะเหล่านี้คือภาษีของประชาชน
นี่ไงติดป้ายเอาไว้ว่าการรถไฟเดี๋ยวเราให้นักข่าวไปสำรวจไปสอบถามนะ
ไปสอบถามฟังคำชี้แจงจากหน่วยงานคุณด้วยนะฮะ